คุณผู้ชมใครที่อยู่ในบ้านบางทีบอกว่าเฮ้ยพื้นมันเย็น
ใส่ถุงเท้าดีกว่าถุงเท้าจะได้อุ่น

เงยหน้าดูหน้าจอไทยรัฐทีวีตอนนี้เลย
เดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
อีกนิดเดียวจะลงมาถึงขั้นสุดท้ายแล้ว

เจ็บหัวค่ะ เอ้าทำไมอะ
อุ้ยแตกแตกแตกบิวบิวบิวบิวแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ แตกเยอะด้วย ทีมเอาเอาผ้ามัน เอาผ้ามา

ชั้นสุดท้ายแล้วแล้วตรงแง่งตรงมุมพอดี
แต่พอดูปุ๊บที่มือเลือดค่ะหัวแตกค่ะ
เพราะว่าพี่ใส่ถุงเท้าไงแล้วลื่น

คลิปนี้เนี่ยคนไปดูประมาณแบบสองล้านกว่าครั้งแล้วนี่นี่
นี่คือรอยเลือดค่ะนี่คือหัวแตกที่แบบหลังจากไปหาหมอแล้ว
แต่พี่เบิร์ดเชื่อไหมมีคนไปคอมเมนต์ว่าอย่างน้อยนะ
ถ้าสมมุติเกิดแตกโอเคจะได้ไปหาหมอ
ไม่ออกไม่เป็นไรปรากฏว่าเลือดข้างในสมอง
ไม่ได้นะข้างในเราไม่รู้นะต้องไปหาหมอนะ
ใช่ค่ะแล้วพี่คนนี้นี่สุดท้ายก็คือก็หาหมอก็เย็บ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้เจ็บนิดหน่อยแต่ก็แบบเป็นบทเรียนเลยล่ะค่ะ
ถ้าหัวฟาดตึ้งไป นะฮะถ้ารู้สึกว่าไม่ได้เป็นอะไรมากก็จริง อืม
แต่ให้ดูภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ
ถ้าคุณมีอาการคลื่นไส้อาเจียนต้องรีบหาหมอนะ

สมองของท่านได้รับการกระทบกระเทือนอย่างแรงนะครับ
นะฮะลองตรวจสอบตัวเองดูนะครับถ้าหัวกระแทก

คือไม่งั้นต้องเลือกถุงเท้าที่มันเป็นการลื่น
หรือว่าจะติดตัวกันลื่นที่บันไดมันอาจจะช่วยได้ นะคะ เออเอออ้าวครับ